คุณผู้ชมครับอย่างที่ได้เน้นย้ำมาเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ

เพราะว่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้หยุดตกไปวันสองวัน
หลังจากนี้เป็นต้นไปฝนจะกลับมาตกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็เป็นผลพวงมาจากกระแสลมที่หมุนวนเข้าหากลุ่มพายุฝนกลุ่มหนึ่ง
ซึ่งหลังจากนี้ก็คาดการณ์ว่าจะค่อยพัฒนาความระลมต่อเนื่อง
ซึ่งพายุฝนกลุ่มนี้มีทิศทางมุ่งหน้าไปบริเวณเกาะไต้หวัน
ดังนั้นในช่วงที่อยู่ใกล้บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง
ก็จะเหนียวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกกลุ่มเมืองของเราแรงขึ้นแน่นอนครับ

จุดที่ต้องระวังหน่อยก็คือตอนบนถึงตอนกลางของพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ
ทีนี้เรื่องของฝนเนี่ยนะครับก็จะเป็นจุดที่มีผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับ
โดยจุดหลักเนี่ยนะครับคือบริเวณตอนกลางถึงตอนล่างนะครับ
ภาคตะวันออกก็มีจังหวัดนครนายกระยองฉะเชิงเซาจันทบุรีชนบุรีแล้วก็ตราดนะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยก็มีชุมพรนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีพัทลุงนะครับ
ฝั่งอันดามันมีระนองกระบี่พังงาตรังภูเก็ตและสตูนนะครับ
กรุงเทพมหานครก็มีโอกาสเจอเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะช่วงเย็นเย็น
โดยจากการคาดการณ์เนี่ยนะครับพบว่ากลุ่มฝนเนี่ยนะครับจะมีบทบาทกับเมืองของเราเนี่ยนะครับ
ในช่วงวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มฝนที่จะมีผลกระทบต่อในบริเวณพื้นที่ที่มีการก่อตัวของพายุ
แล้วอยู่ในตำแหน่งที่กระแสลมสามารถส่งถึงพอดีนะครับ
จะสังเกตว่าในช่วงค่ำวันนี้เนี่ยนะครับฝนส่วนใหญ่นั้นมีการกระจายตัวอยู่ทะเลซะส่วนใหญ่
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันนะครับ
เช้าวันพรุ่งนี้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นฝั่งอันดามันก็มีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ
พรุ่งนี้เย็นครับน่าจับตามองครับอาจจะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะครับ
ใครอยู่บริเวณนางกล่าวก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วย
นี่คือสิ่งที่ต้องมาย้ำเตือนกันในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนี้นะครับ